เรื่องของการคลายล็อกระยะสามที่บอกว่าจะมีกลุ่มกิจการ
กิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง เดิมอยู่ในระยะสี่เนี่ย

คำถามก็คือเหตุผลอะไรที่เอากลุ่มเสี่ยงสูงมาเปิดในระยะสาม
และที่พูดถึงกันมากตอนนี้ก็คือเรื่องของสนามมวย
ร้านนวดจะสามารถเปิดได้ไหม
และมีกรอบในการพิจารณาอย่างไรคะ ครับก็ ตอนนี้จะเห็นว่ามีการส่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะเปิดนู่นเดี๋ยวจะเปิดนี่นะครับก็ ยังไม่ได้มีข้อสรุปจนถึงนาทีนี้นะครับจนกว่าจะ
มีการประชุมพรุ่งนี้ เป็นการประชุมชุดใหญ่ของสบคชุดใหญ่ ซึ่งทางผอสบคเป็นประธานนะครับ ซึ่งก็คือท่านนายกรัฐมนตรี แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับณตอนนี้ก็เอ็กซ์ไซส์กันไปเขาพูดอะไรฮะก็คือได้มีการ คิดกันนะครับ
ผมว่าก็เป็นการตื่นตัวกันดีนะครับของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆ
ที่มีความเสี่ยงสูง ก็ต้องมีการเสนอตัวเองขึ้นมา
เพื่อที่จะให้ ผมว่าด้านหนึ่งก็คือสังคมก็จะได้รับฟังด้วยนะครับ
ว่าความเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ประชาชนในฐานะผู้ใช้บริการ
ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วย
ขณะเดียวกันผู้ที่เป็นผู้ให้บริการของกิจการ
ก็ต้องเสนอแนวทางวิธีการที่ให้ประชาชนคนไทยมั่นใจกับกิจการของท่านว่า
ในเมื่อท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงมากๆ และท่านเสนอตัวที่จะเปิด
ท่านมีมาตรการอย่างไรที่จะป้องกันการติดเชื้อแพร่ระบาดกันอีกรอบหนึ่ง
ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับว่าเมื่อกี้ที่พูดมามีอะไรนะฮะ
สนามมวยร้านนวดอะไรทั้งหลายนี่นะครับก็ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเพียงข่าว
แต่ยังไม่ได้ยืนยัน แต่ที่จะพอบอกได้เป็นกลุ่มก้อนกว้างๆนะครับ
ก็คือ หนึ่งคือห้างครับเปิดออกมาแล้ว ทำได้ดี ยังไม่ได้มีการติดเชื้อขึ้นมาภายในนี้
อาจจะไม่ใช่แค่ห้างอย่างเดียวนะครับ ผู้ที่ไปห้างก็คือประชาชนคนทั่วไป
เพราะฉะนั้นกิจการนี้ที่มีระบบดูแลอย่างดี อาจจะได้เปิดร้านรวงต่างๆ ที่อยู่ภายในได้มากขึ้น
กิจการต่างๆได้เพิ่มขึ้น อันนี้อันที่หนึ่ง
อันที่สองกีฬาครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ เป็นการสร้างเสริมสุขภาพ
เป็นการป้องกันโรคได้ด้วย กีฬาที่เปิดขึ้นได้ก็มีบางประเภทก็เปิดไปได้นะฮะ
แต่ตอนนี้จะพยายามเปิดให้มากขึ้นโดยเฉพาะเป็นการซ้อมของนักกีฬาที่เป็นตัวแทนระดับต่างๆเนี่ย
ก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เปิดมากขึ้นนะครับ
ข้อจำกัดจากเดิมนี่เราเดิมสี่ทุ่มถึงตีสี่มาเป็นห้าทุ่มถึงตีสี่ก็อาจจะลดลงไปได้อีก
แต่เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
อันที่สี่ เมื่อเปิดกิจการกิจกรรมต่างๆในระยะที่สามแล้วเนี่ย
สิ่งที่จะต้องมาพร้อมกันจำได้ไหมครับ จะมีข้อระบุอยู่ในข้อกำหนดในกฎหมายออกมาเนี่ยนะครับ
ประกาศในราชกิจจา บอกว่าอาจจะมีแอปอาจจะมีแอปในมาตรการระยะที่หนึ่งระยะที่สอง
แต่พอระยะที่สามไม่อ่านแล้วครับ
ใครที่จะเปิดกิจการในระยะที่สาม
ต้องเข้าสู่การลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน

แอปพลิเคชันนะครับ ครั้งนี้เป็นแอปเลย
แล้ว อันนี้คือผู้ที่ประกอบกิจการ
อันที่สองคือผู้ที่จะมาเป็นผู้ใช้บริการ
ถ้าจะไปใช้บริการเขาหรือจะไปเข้าร่วมกิจการเขา
ต้องใช้แอปไทยชนะด้วยเพื่อเข้าไปเช็คอินเช็คเอาท์อยู่ในนั้น
เพื่อเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า กิจการกิจกรรมในระยะที่สามนี้
มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ

ออกไปทางสูงเกือบทั้งสิ้น
แต่จะเอาสูงมากๆเอามาใส่ด้วยไหม
ก็ขึ้นอยู่กับพรุ่งนี้อย่างที่ว่านะครับ
ถ้าเราอยู่ในมาตรการของการผ่อนคลายนะครับอย่า
อยากอยากจะให้ทุกๆคนได้ผ่อนคลาย
ซึ่งทางท่านผอศูนย์ก็บอกว่าจะพยายามให้ได้มากที่สุด
แต่ท่านก็ต้องใช้แอปตัวนี้
เพื่อที่เราจะได้ติดตาม ดูแลสุขภาพท่านได้
จากสุขภาพท่านด้วย คนอื่นๆที่มาใช้บริการในความเสี่ยงสูงนี้

เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะใช้ก็ต้องมีการเอ่อเรียกว่าต้องต้องช่วยกันนะครับในการที่จะต้องยอมรับกับการติดตามตรงนี้นะครับ ซึ่งก็นำเรียนว่า